คุณผู้ชมหนาวแบบนี้เราถามคุณผู้ชมไปนะคะว่าทานอะไรคลายหนาวดี
คุณผู้ชมส่งมาบอกโจ๊กใส่ไข่ร้อนนี่แหละ
ข้าวต้มกุ้งร้อนสักถ้วยคงจะดี อีกท่านหนึ่งบอกว่าข้าวจี่
เออคุณผู้ชมส่งแบ่งปันกันได้นะคะว่าหนาวแบบนี้ทานอะไรคลายร้อนดี
แต่สองตัวนี้เขามีของกินคลายไม่ใช่คลายหนาวสิเอ้ยคลายร้อนสิ
คลายหนาวสองตัวนี้เขามีของกินคลายหนาวเรียบร้อยแล้วนะคะ
กินไก่บ้างล่ะกินหนูบ้างล่ะตัวอะไร งู อะไรอะ
พาไปที่ กำแพงเพชรคุณผู้ชมไปดูพี่หลามกันหน่อยค่ะ อ๋อ
คงเลื้อยเข้ามากินหนูอะแล้วมันติดอยู่ในเป็นช่องว่างอะนะคะ
แล้วมันออกไม่ได้หน่วยกู้ภัยสว่างกำแพงเพชรจุดท่ามะเขือก็เลยต้องเข้าไปตรวจสอบนี่นี่
มองเห็นไหมอยู่ตรงช่องว่างกระจกเนี่ยค่ะ
ขดเป็นลายกระจกเลยทีเดียวเชียว กำลังจะบอกว่าเฮ้ยมันเป็นภาพวาดหรือเปล่า
ไม่ใช่ไงไม่ใช่ไงคะบ้านนี้นะคะเป็นของนายจักรพันธาจิ๋วอายุสามสิบเอ็ดปี
เขาเปิดเป็นร้านเสริมสวยชั้นเดียวมันไปนอนขดอยู่ตรงช่องระบายอากาศที่เป็นกระจกกั้นนะคะ
คือเขาพยายามทำทุกวิถีทางจะดึงงูออกมาแล้วนะเอาไฟลนก็แล้ว
เอาท่อนเหล็กเคาะกระจกที่งูขดอยู่ก็แล้วกะว่าจะให้มันตกใจแล้วก็เลื้อยไปที่ห้องอีกข้างหนึ่ง
ครึ่งชั่วโมงอะค่ะกว่าจะยื้อยุดฉุดกระชากเจ้างูตัวนี้ออกมา
ความยาวของมันทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เมตร ลำตัว สามถึงสี่ นิ้ว
แล้วนี่จังหวะนี้ค่ะงูมันรัดแขนกู้ภัยเอาไว้แน่นเลย
แล้วมันก็งับเข้าไปที่มือด้วย อาจจะโชคดีใส่ถุงมืออยู่
ใช่คือกู้ภัยใส่ถุงมือหนามากนะสำหรับในการจับงูอย่างที่บอกแต่
คุณเขี้ยวงูก็ใช่ว่าจะทื้อนะคะกัดทะลุถุงมือเข้าไปถึงเนื้อเลย
กู้ภัยได้รับบาดเจ็บเลย นายจักรพันธ์เจ้าของบ้านเขาเล่าให้ฟังอะนะคะว่า ค่ะ
เขากินข้าวกับครอบครัวเสร็จปุ๊บก็ให้ลูกเนี่ยไปนอนดูทีวีอยู่ในห้องนอน
เห็นงูอยู่ก็เลยรีบโทรกู้ภัยให้มาช่วยจับ
เรื่องต้นคิดว่างูมันคงเข้ามาหากินหนูอะค่ะ
แล้วก็ติดอยู่ข้างในออกไม่ได้

งูเหลือมเนี่ยนะไอ้ตัวนี้คืองูเหลือมนะ

แต่แรงมันเยอะมากนะคะ
แล้วก็อย่างที่บอกเขี้ยวก็คมด้วยก็เนี่ย
กัดมือกู้ภัยเป็นแผลเลยแล้วก็ถ้าถูกมันรัดเนี่ย
อันตรายจริงจริงครับไปดูอีกที่หนึ่งอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขที่บ้านลืมได้ยังไงอะนี่ ห้าแปดสี่

เลขที่บ้านที่งูหลามเข้าไอ้งูเหลือมเข้าที่กำแพงเพชร
ค่ะ ไปต่อที่นครศรีธรรมราชค่ะ
คราวนี้เสียงไก่ร้องกันเซ็งแทร่มากเลยค่ะ

คนนั้นเล่นดูมีความสุขอันนี้ร้องแบบโวยวายอะค่ะ
คือเป็นบ้านของนางอับศรจามิกรอายุเจ็ดสิบสามปีนะคะ
บ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่สิบสองบ้านควรเนียงในตำบลท่ายาง
เดินเล่นอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงไก่ในเล้าเนี่ย
โอ้โหร้องโวยวายเหมือนแตกตื่นเลยรีบวิ่งไปดู
ภาพที่เห็นติดตึงตาไปอีกนาน
งูเหลือมตัวนี้กำลังเขมือบไก่ของเธอลงไปในท้อง
เป็นจังหวะเขมือบเธอบอกเธอยืนตัวสั่นเป็นเจ้าเข้าเลยค่ะ
แล้วก็ตะโกนเรียกลูกแจ้งกู้ภัยหน่อยมาจับงูมาจับงู
ตัวนี้นะคุณตัวแม่เลยอะยาวสี่เมตรอะหนักสามสิบกิโลกรัม
คุณอับศรอายุเจ็ดสิบสามปีบ้านเลขที่หนึ่งร้อยหมู่สิบสอง
ชาวบ้านและกู้ภัยเอาเลขไปแล้วจ้า